อีกหนึ่งคลิปแล้วกันไหนกับเรื่องของรถแล้วเนี่ย
ขับรถก็ต้องดูกฎจราจรแล้วก็มารยาทเป็นสิ่งสำคัญมาก

รถคันนี้รถเก่งคันนี้เขามาเลนผิด
เขาจะเลี้ยวขวานะแต่เขาไปเข้าเลนกลาง
ก็เลยไปตัดหน้าคันที่เขาต่อแถวกันอยู่

และโดนบีบแตร่เตือนบีบแตร่ใส่

น่าเกลียดเฮ้ยดูดิ ดูหน้ามีมึน เออดูดิ น่าเกลียดว่ะ เออ มันโดน โอ้โห
มารยาทเลยเหรอวะเนี่ย เอ้ย อ้าวอยากไม่ไป เออ

บ้าไปแล้ว เอาผิดรู้อีก ประสาท เดี๋ยวกูจะเอาคลิปลงเอง โอ้ ไอ้กา มึงละเมอไหม ตอนแรกอะ

จะกลับยังไงล่ะทีนี้นะฮะโอ้มันก็เป็นเรื่องหัวร้อนกลายเป็นเสียงฮาไปแล้วครับ
เพราะว่าก็เห็นตามที่กล้องที่เราเห็นเลยแล้วโดยเฉพาะเสียงของคนขับ
คนนั่งเขาก็พูดตลกดีเหมือนกันแต่ว่าอุทาหรณ์แล้วคุณผู้ชมนะฮะ
เพราะว่าเขาก็ไปอยู่ในเลนส์ที่ไม่ควรจะอยู่ครับ
พอเขาบีดแร่ใส่ก็เลี้ยวผิดอีกครับด้วยความสะดุ้งตกใจ

ประจันหน้าหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงต่อนะ
จะพยายามเลี้ยวกลับมาหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วก็เป็นคลิปให้เราได้เห็นกันนะฮะ
ยังไงมันอาจจะไม่ได้ขำเหมือนในคลิปที่ขำก็ได้นะ
เพราะถ้าเกิดว่าขับตรงไปแล้วโดนชนทำยังไง
อาจจะเกิดเป็นเหตุการณ์และมีคนเจ็บหรือเสียชีวิตก็ได้
ยังไงขับรถก็ต้องระวังถ้าไม่ชินทางก็ช้า
ค่อยไปแล้วกันนะฮะอยู่ในเลนที่มันปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
ลักษณะถ้าแบบนี้เลี้ยวขวาไม่ได้ก็ตรงไปอีกสักนิดนึง
ไปกลับรถมาไปกลับรถมา ไม่ชินเส้นทางหรือเปล่า
น่าจะไม่เคยไปจุดนั้นแหละนะครับ